ส่วนเหตุการณ์ต่อไปนี้คิดว่าไม่ใช่ความประมาทแต่น่าจะเป็นความมักง่ายนะคะ
เพราะดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตแต่ก็บาดเจ็บหนักกันอยู่เหมือนกันค่ะ
กระบะคันหนึ่งขับมาเลนกลางอยู่จะเลี้ยวขวา
ซึ่งจริงตัวเองอยู่เลนกลางเนี่ยมันเลี้ยวขวาไม่ได้อยู่แล้ว

ประเด็นที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือตรงจุดนั้นมันมีป้ายห้ามเลี้ยว
แล้วคุณผู้ชมดูนะกระบะคันนี้จะเลี้ยวขวาแล้วเกิดอะไรขึ้น
รถพ่วงสิบแปดล้อเขามาทางตรงแล้ววิ่งเลนขวาสุดก็ซัดเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ
กระบะเนี่ยกระเด็นมาเกยอยู่ตรงเกาะกลางเลยค่ะ
ส่วนรถบรรทุกพ่วงเองก็ตะแคงล้มอยู่เลยไปไม่ไกลเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นหัวค่ำสิบกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้เองนะคะ
เป็นพื้นที่ของสพนไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ถนนเส้นนี้คือถนนสายสระบุรีหล่มศักดิ์ตรงสี่แยกไฟแดงหนองไผ่นะคะ
พอเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็เจอกระบะคันนี้ก่อน
เป็นอีซูซูสีเทาทะเบียนบมเก้าหนึ่งสี่สามเพชรชบูรณ์
รถพังเสียหายทั้งคันคร่อมอยู่ที่เกาะกลาง
มีนางสาวจินดาบุญสะอาดวัยสามสิบห้าปีเป็นคนขับ
บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่แล้วนะคะ
เลยไปอีกหน่อยนึงเป็นรถบรรทุกพ่วงอีซูซูสีขาว
ทะเบียนตัวแม่คือ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม จังหวัดเลย
ตัวพ่วงก็คือ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าสี่ จังหวัดเลยเหมือนกัน
บรรทุกมันสำปะหลังมาเต็มคันค่ะพลิกคว่ำตะแคงอยู่แบบนี้เลยค่ะ
มีนายภัยบูลโสประดิษฐ์วัยห้าสิบแปดปีเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะส่วนภรรยาที่นั่งข้างกันคือนางประกายโสประดิษฐ์
คนนี้หนักหน่อยเพราะว่าถูกคอนโซลรถทับขาทั้งสองข้างออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการช่วยเหลือออกมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่ค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นนายภัยบูลบอกว่าก็ขับรถบรรทุกมาตามถนนสระบุรีหล่มศักดิ
จะไปส่งที่อายุทยาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางแยก
อยู่อยู่กระบะคันนี้ที่ขับมาตามถนนคู่ขนานด้านซ้ายมือ
หักเลี้ยวขวาตัดหน้าเขาเฉยเลย ทั้งทั้งที่ตรงนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นป้ายไปหรือยัง อ๋อ
มันมีป้ายเขียนชัดเจนเลยค่ะว่าห้ามเลี้ยวขวา ห้าม
แต่นอกจากเขาจะอยู่เลนกลางแล้วเขายังเลี้ยวขวาเนี่ยนี่ไง
เลี้ยวตัดหน้ารถบรรทุกพ่วงมาเลยเขาบอกเขาจะเบรกยังไงทันอะ
เขามาทางตรงก็เลยชนเข้าไปอย่างจังเลยแล้วรถกระบะก็เสียหลัก
ชนเสาสัญญาณไฟที่อยู่ตรงเกาะกลางหักไปด้วยนะคะกระถางต้นมงต้นไม้
ไม่ต้องพูดถึงค่ะกระจัดกระจายไปหมดเลยเบื้องต้นก็
มีคนเอาคลิปนี้แหละค่ะมาแชร์แล้วก็เตือนกันเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า
ขับรถเนี่ยยังไงก็ต้องเคารพป้ายเคารพกฎจราจร
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคือไม่ใช่แค่ว่าตัวคุณ
บาดเจ็บคนเดียวตัวคุณเองก็บาดเจ็บสาหัสถูกไหม
แต่มันทำคนอื่นบาดเจ็บด้วยเดือดร้อนกันไปหมดทุกฝ่ายเลย
แล้วนี่นะสำหรับตัวคนเจ็บเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนพรบเรื่องของการจราจรใช่ไหมคะ

จะโดนเรื่องของทำให้ทรัพย์สินเสียหายอีก